ใช่แล้วส่วนใครที่หิวแล้วตอนนี้
พาไปหาอาหารรสชาติจัดจ้านถึงใจกินกันดีกว่า

คนสองคนสามคนอะจัดไปคนละยำเลย
คนละยำไงก็เรามีสามคน
ชื่อร้านคนละยำ

ก็บอกแล้วว่าอ้าวคนละยำ
พูดให้มันชัดแล้วก็พูดช้าเว้นวักให้ดี
พูดเร็วไม่ดีออกอากาศแบบนี้มันรายการสดนะน้องใบตอง
คนละยำเลือกเลย

เอาคนละหนึ่งยำ

ร้านนี้เห็นแค่ชื่อก็ตกใจแล้วแล้วก็สะดุดหูสะดุดตามากเลย
ตั้งอยู่ที่ซอยแปดถนนชายโขงชุมชนบ้านไม้เก่าเชียงคานจังหวัดเลย

ใครที่ชอบของแซ่บของยำเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะคะ
ไปแล้วแนะนำว่าให้สั่งคนละยำจริง

ถ้าคุณไปเป็นกลุ่มคุณสั่งจานเดียวก็หลายคน

ร้านนี้เป็นสุดยอดของอาหารยำที่ในจังหวัดเลยเลยนะ
มีแทบทุกชนิดเลยรสชาติดีอาหารอร่อยนะคะ
ใครที่เคยมาทานเนี่ยติดอกติดใจกลับมาทานกันอีก
บอกว่าขายดิบขายดีมากรายได้เนี่ยขายได้วันหนึ่งสองหมื่นบาทเลยนะคุณ

ด้านนายสกุลพรสาธิตกุลอายุสามสิบสามปีที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
พี่เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเปิดขายมาสองปีแล้ว

ยำคณะกรอบกุ้งสดก็มียำแหนมข้าวทอดชอบไหม

โอ้โหแล้วก็อีกสารพัดยำเลยเอาเลือกเอาคนละยำ

อีกหนึ่งอย่างที่ดึงดูดลูกค้าก็คือชื่อร้านนี่แหละ
อย่างที่บอกเดี๋ยวไปฟังพี่เจ้าของร้านกันหน่อยว่า
ชื่อร้านคนละยำเนี่ยมันมายังไงบ้าง ค่ะ
น้องใบตองช่วยอธิบายให้มันชัดเจนกว่านี้
คือคำว่าคนละยำเนี่ยเขาสะกดคำว่าละด้วยลอลิงนะ
ใช่ค่ะคนละหนึ่งยำคนละอย่างเอาง่าย
มาแล้วคุณก็สั่งไปคนละยาว
คุณอย่าไปสะกดด้วยรอเรือเป็นอันขาดนะครับ
ได้ความหมายมันเปลี่ยน

นอกจากนี้นะนอกจากเมนูสารพัดยำที่เราบอกไปแล้ว

มียำทะเลปลาหมึกกุ้งหอยอะไรต่างราคาหนึ่งร้อยบาท
ถือว่าไม่แพงนะคะแล้วก็ยังมีนี่
ปลาหมึกสายทอดซีอิ๊วหกสิบบาท
ใครสนใจอยากจะไปริ้มลองความอร่อยแบบนี้
ไปกันได้ที่ซอยแปดถนนชายโขง
ชุมชนบ้านไม้เก่าเชียงคานอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลย

คนละยำ ชัดเจน
ถ้าเกิดไปไม่ถูกโทรไปสอบถามหมายเลขโทรศัพท์
เดี๋ยวเราย้ำให้อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม
เปิดขายตั้งแต่ห้าโมงครึ่งไปจนถึงสามทุ่มทุกวัน
โทรไปคนละยำหรือเปล่าถามเลย
ถ้าใช่ก็แปลว่าไปถูกโทรถูกค่ะ

ร้านคนละยำหรือเปล่าอย่างนี้จะปลอดภัยกว่า
คุณโทรผิดนะแล้วคุณพูดคำนี้นะ

คือเอาง่ายโทรไปคุยกับเขา

แต่ถ้าไปด้วยน้ำเสียงขึงขังคนละยำหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้กินแน่ไม่ได้กินยำแน่นอน
อาจจะได้กินอย่างอื่นนะ

แค่ชื่อก็เป็นที่ติดหูติดตาติด
แล้วเนี่ยหูสั่นแล้วค่ะคุณ
สะกดด้วยลอลิงนะละ

ไม่ผิดเนาะตะกี้เนาะ ถูกต้อง

ใครไปเชียงคานไปเที่ยวก็อย่าลืมไปลองทานความแซ่บของยำร้านนี้กันได้